ไอ้สมโช

ไอ้สมโชค

ที่ค่าไฟมันขึ้นก็เพราะ

คือไม่ใช่ให้เข้าไปเช็คดูว่ามันเย็นไหม
แต่สมโชคเล่นเข้าไปแช่ตัวเองในนั้นเหรอ?

สมโชคคงจะร้อนเนี่ยช่วงนี้หน้าร้อนไง

สมโชคก็เลยมาหาที่เย็นอยู่แบบนี้
ไอ้ตัวแม่ก็คิดไปต่างนานา

เปิดแต่พัดลมบางทีก็นั่งตากลมอย่างเดียวด้วยซ้ำ

หมามันชอบหลบไปอยู่ที่เย็นแบบนี้แหละนะคะ